ส่วนอีกคนที่บอกเหมือนกันไม่ไม่ไม่ ไม่ท่วม ไม่อะไรคะ อ๋อดิฉันนึกว่าไม่รู้ ไม่รู้เนี่ยคำติดปากของท่าน ใช่นี่ไงดิฉันใจร้อนอะอยากดูเหลือเกินข่าวเนี้ย เออแต่ว่าไม่ท่วมเนี่ยคือออกมา
จากปากของพลเอกประวิตรนะฮะรักษาการนายกรัฐมนตรีนะฮะและหลายคนเนี่ยไปจับ
จ้องมองนี่เลขทะเบียนรถเอ๊ะนี่ทำไม จางๆจังคุณนะ อ้าว แล้วทำไมถึงเบลออะอ๋ออ๋อเรายังไม่บอกคุณผู้ชมตอนนี้ต้องให้คุณผู้ชมดูข่าวกับเราเออ เออ ครับเพราะว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะ
รักษาการนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่วันนี้ไปที่ฉะเชิงเศร้า
ก็ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำนั่นแหละ
แล้วก็ไปดูเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ
ลงพื้นที่ในฐานะทั้งรองนายกรัฐมนตรี
และรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะ
และอีกหนึ่งฐานะคือประธานคณะกรรมการ
ทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.
เออนี่เมื่อกี้เห็นทะเบียนยัง

ลงพื้นที่ฉะเชิงเซาติดตามสถานการณ์น้ำในรุ่มน้ำบางปะกง
เพิ่มปริมาณน้ำตามแผนแม่บทการบริหารจัดการ
ทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี
จับจ้องมองไปที่รถของรักษาการนายก
ธรรมดาเราจะมองไปที่รถของนายกตู่
เวลาลงพื้นที่สัญจรลงพื้นที่ไปต่างจังหวัด
คราวนี้ต้องมาจับจ้องมองรถของรักษาการบ้าง
ใช่ค่ะเอ๊ะแล้วป้ายที่เรามันบังอยู่ตลอด

รถกันกระสุนคันนี้หนึ่ง นกฮะหนึ่งนก ค่ะ เออ
หนูกไก่หกสองหนึ่งแปดนะฮะ
ทะเบียนกรุงเทพนะฮะนี่นั่งรถคันนี้มา
คุณห้ามพูดนกเด็ดขาดในวันนี้เลยนะ
วันนี้วันที่หนึ่งนะต้องมีความปังไม่เอานกแบบบินบินไป

แต่ไปดูตัวอักษรนะเอานก ตกกระใจเลย
แล้วมันจะนกไหมคุณผู้ชม
นกเนี่ยบางท่านบอกเอ๊ะอะไรนก
มันดูไม่ดีอะแบบหายไปบินไปหนีหาย
ศัพท์คำว่านกนะถูกเอามาใช้ในธรรมนองแบบนี้นะฮะ
ก็นั่งรถคันนี้มาที่สถานีผลิตน้ำปลาปลา
ซึ่งเป็นคันที่พลเอกประวิทย์นั่งประจำนะ
เวลาลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ทันทีที่มาถึงก็เดินลงจากรถด้วยตนเอง
จากนั้นรับฟังรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วก็หน่วยงานราชการที่มาต้อนรับ
แล้วก็มีการพูดถึงยืนยันว่าน้ำปีนี้ไม่ครับ

น้ำจะไม่ท่วมอย่างปีห้าสี่แน่นอน นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็

ธานทั้งสตนช ก็
ทั้งหมด เราร่วมกันในการที่

น้ำในเรื่องฝนตกมาจากทางเหนือเนี่ยเพื่อกระจายนั้นไม่ให้น้ำท่วมเราพยายามทำอยู่ตลอดเวลา

แต่ว่าถ้าฟังเสียงสะท้อนชาวบ้านชาวบ้านบอกอ้าว
ที่ท่วมกันอยู่ตอนนี้แล้วก่อนหน้านี้ที่ท่วมกันอยู่

แต่เนี่ยนะรอบนี้หลายคนก็บอกว่า
เห็นท่าทีของพลเอกประวิทย์คือพูดยาวแหละ

แล้วก็ท่าทีน้ำเสียงดูขึงขังขึ้นกว่าเดิม

ใช่มีหลายคนสังเกตแบบนี้นะฮะ

ก็จะไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธร
ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารด้วย

ในการลงพื้นที่ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรี
ครั้งแรกของลุงป้อมค่ะ
นะฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นละกันค่ะว่าจะยังไงนะคะ